ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบริเวณจุดคัดกรองอีกจุดหนึ่งนะคะ
โดยเป็นจุดคัดกรองที่เชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เองเขาก็แนะนำบอกว่า
ประชาชนที่จะเดินทางผ่านเข้าจุดคัดกรองให้เตรียมบัตรประชาชนเอาไว้ให้พร้อมด้วยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศตอนนี้กันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
ค่ะแล้วก็ขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บริเวณจุดคัดกรองที่ ยี่สิบ
บริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ
เราก็จะเห็นว่าขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากค่ะ
เข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเข้าไปร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ประชาชนที่สวมใส่ชุดสุภาพสีดำหอบหิ้วเอาสัมภาระเดินเท้าผ่านจุดคัดกรองที่เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี
ข้ามไปฝั่งพระนครเพื่อที่จะเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในวันพรุ่งนี้
โดยตำรวจได้มีการปิดการจราจรสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมา แล้วก็มีการเปิดเส้นทางขาออกไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินนะคะเพื่อให้ประชาชนเดินเท้าเข้าจุดคัดกรองโดยประชาชนทุกคนที่ผ่านจุดคัดกรองนั้นต้องเตรียมบัตรประชาชนแต่งกายสุภาพถอดหมวกและแว่นดำเพื่อเข้าจุดคัดกรองด้วยนะคะเช่นเดียวกับครูมืดประสาททองอารามนาฏศิลปินอาวุโสที่ผ่านเข้าจุดคัดกรองจุดนี้
ที่กล่าวทั้งน้ำตากับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าและรู้สึกเป็นบุญอันสูงสุดที่ได้ถวายงานพระองค์ท่านความเหน็ดเหนื่อยเพียงเท่านี้ไม่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนที่มีหัวใจรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ
ทุกคนก็คงคิดเช่นเดียวกับผม ก็คือ ปลาบปลื้มแล้วก็ ซาบซึ้งและเป็นบุญตัวอย่างยิ่งที่ได้ทำเพื่อพระองค์ท่าน
เป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลแก่ชีวิตมากๆที่ได้ทำในงานนี้เพื่อระลึกถึงพระองค์ท่าน
ครับไม่มีการเหนื่อยสำหรับพวกเราหรอกครับเราระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลาพระองค์เป็น อะไร เป็นหัวใจของพวกเราทุกคน
อาทิตย์ได้นะคะ ส่วนบรรยากาศที่จุดรับส่งประชาชนที่หนึ่งบริเวณแยกอรุณอมรินทร์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีรถชัตเติลบัสนำ
ประชาชนจากจุดจอดรถในพื้นที่ฝั่งตะวันตก
เช่นพุทธมณฑลเซ็นทรัลเวสเกตวงแหวนกาญจนาภิเษกและก็ศาลายา
ได้มีการทยอยนำเอาประชาชนที่แต่งกายด้วยชุดสีดำสุภาพ

เพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยผ่านเข้าจุดคัดกรองสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี
ซึ่งได้เปิดให้เข้าตั้งแต่เวลาประมาณห้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับครับพรุ่งนี้แม้แต่วันนี้ก็เริ่มมากเลยครับเพราะว่าได้วันนี้จะเปิดให้เข้าไปในท้องที่โดยรอบ สนามหลวงนะครับซึ่งจะผ่านจุดคัดกรองต่างๆที่กำหนดไว้นะครับประชาชนก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับมาอยู่กันเยอะแยะจำนวนมาก
การปิดการจราจรแยกอรุณอมรินทร์ส่งผลให้การจราจรติดขัดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยรถที่ใช้จะมาใช้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้น
จะต้องเลี่ยงไปใช้ที่สะพานพระรามแปดรวมไปถึงสะพานสังฮี
ซึ่งอาจจะรับภาระหนักในส่วนนี้นะคะ
แต่ว่าก็ในส่วนของการปิดการจราจร
ตำรวจเชื่อว่าได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ

ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่นั้นเชื่อว่าจะมีประชาชน
ทยอยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนเต็มพื้นที่
ขณะเดียวกันสิ่งที่จะต้องมีการเตรียม

สิ่งแรกก็คือบัตรประชาชนนะคะ
หากมีการกางร่มหรือว่าสวมแว่นมา
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งให้หุบร่มแล้วก็ถอดแว่นก่อน
เข้าจุดคัดกรองเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้น

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ